จะมาพูดคุยถึงกระบวนการหาข้อเท็จจริงของคดีคดีหนึ่ง
ซึ่งนำไปสู่การตัดสินจำคุกในคดีขับรถโดยประมาท

โดยทำให้อดีตข้าราชการครูท่านหนึ่ง

และส่งผลกระทบครอบครัวอย่างมากมายนะคะ
ลูกด้วยแล้วก็ตัวของคุณครูท่านนี้เองด้วยนะคะ
ติดตามการพูดคุยพร้อมกันค่ะจากคุณสุภาพค่ะเชิญค่ะ

เรื่องที่จะนำมาขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
จะเป็นการตอกย้ำให้เห็นอีกทีนึงว่า
นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยควรจะต้องมีการปฏิรูป
คือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมขั้นต้น
ก็คือพนักงานสอบสวนและตำรวจ
เพื่อไม่ให้เกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาอีก
ให้คนที่ไม่ได้ทำความผิดต้องไปติดคุกติดตาราง
แล้วเขาก็เสียอนาคตเสียหาย
กรณีแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด
เกิดมาแล้วเป็นข่าวโด่งดังก็มีมาแล้วในอดีต
และที่ไม่เกิดไม่เป็นข่าวยังติดคุกติดตารางอยู่ตอนนี้
เชื่อว่าก็มีไม่น้อย
เรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาอีกทีเพราะว่า

ติดคุกแล้วออกมาจากคุกแล้ว
แล้วก็มาเปิดโปรงเปิดเผยให้ฟัง
เริ่มต้นเนี่ยขออนุญาตลำดับความในข่าว
เล่าให้ฟังว่า ครูคนนี้ชื่อจอมทรัพย์แสนเมือง

อายุห้าสิบสี่ปี ที่ที่นั่งอยู่ระหว่างผู้ชายสองคนนี่แหละครับ
อดีตเป็นข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร
ตกเป็นแพ้คดีขับรถชนคนตาย
ศาลฎีกาจำคุกสามปีสองเดือนแต่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
และออกจากเรือนจำมาเมื่อวันที่สามเมษายนห้าแปด
ติดคุกทั้งหมดหนึ่งปีกับหกเดือน
ทำไมมาเป็นข่าวตอนนี้เพราะเธอได้เข้าร้องเรียนศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้
และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรม
ร้องเรียนเพื่อให้รื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่แล้วล่าสุดหลังจากเธอร้องเรียนเนี่ย
ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ก็มีคำสั่งให้ศาลจังหวัดนครพนม รับคำร้องดำเนินการรื้อคดีขึ้นมาพิจารณาไต่สวนใหม่
ลองฟังคำอธิบายสิครับว่าเริ่มต้นเนี่ย เรื่องมันมายังไง
คนที่ออกมาอธิบายชื่อนายพงษาราตรี เป็นทนายความศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้นี่แหละ เธอบอก
เขาบอกว่าได้รับเรื่องร้องทุกข์จากญาติของนางจอมทรัพย์ ก็ทำตรวจสอบข้อเท็จจริง
เรื่องของเรื่องก็คือว่า เหตุมันเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
ปีที่แล้วนะครับช่วงสองทุ่มครึ่ง
บริเวณถนนธาตุน้อยนาเหนือหมู่เจ็ดตำบลท่าลาดเรนูนครนครพนม
ผู้เสียหายที่ถูกชนเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ถูกชนเสียชีวิต
ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตความรับผิดชอบของสภ.นาโดน
พอหลังเกิดเหตุ คนที่ชนเนี่ยหนีครับ
คนละสีคนละ ยี่ห้อกันเลยนะครับของเขาเนี่ยของลายเนี่ยสีบรอนสีบรอนทอง
แต่ว่าเกิดความผิดพลาดในช่วงระหว่างการดำเนินคดีผู้เสียหายก็ตกเป็นแพะ
ที่สุดศาลจังหวัดนครพนมเนี่ย ตัดสินจำคุกสามปีสองเดือน
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วนะครับนี่ศาลชั้นต้นตัดสินนะครับ
ถัดมาศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องครับ พอถึงศาลฎีกา
สารดีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ให้จำคุกสามปีสองเดือน
เธอก็เลยเข้าคุกมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
แล้วก็ได้รับการอภัยโทษออกมาในปีห้าแปดรวมจำคุกหนึ่งปีหกเดือนอย่างที่ว่า
ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ก็ได้ติดตามตรวจสอบจนพบข้อเท็จจริงว่า
นางจอมทรัพย์เป็นแพะในคดีนี้
เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะผู้ต้องหาที่กระทำความผิดจริงเนี่ย
โผล่ออกมายืนยันว่าเป็นผู้กระทำผิดจริงเพราะถูกจับได้ทีหลังเนี่ย
แต่ล่าสุดตอนนี้ศาลอุทธรภาคสี่ก็มีคำสั่งให้ศาลชั้นต้นนครพนม
รับคำร้องดำเนินการรื้อคดีขึ้นมาใหม่
ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่
ฟังคุณจอมทรัพย์ อธิบายหน่อยสิครับว่าเธอพลาดยังไง
เธอบอกว่าได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนสพนาโดน
ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาว่าขับรถเฉียวชนคนขี่จักรยานเสียชีวิต
เธอก็แปลกใจเพราะว่าเวลาสถานที่เกิดเหตุที่บอกมาเนี่ย
ตนพักผ่อนอยู่ที่บ้านที่สกลนคร รถก็จอดที่ที่บ้าน
ก็ให้การปฏิเสธ แต่พนักงานพยานสอบสวนก็ยืนยันว่า
หลักฐานมีอยู่เพียงพอในการส่งฟ้องศาล แล้วก็ส่งฟ้องศาลอย่างที่ว่า
ศาลก็จำคุกอย่างที่ว่าศาลชั้นต้นยกฟ้องแต่ศาลฎีกาลงโทษตามศาลชั้นต้น
คุณจอมขวัญบอกยังไงล่ะครับ เธอบอกว่าพยานเห็นทะเบียนบคห้า
แต่ไม่ทราบว่าเป็นจังหวัดไหน ก็เลยสุ่มมาที่ขนส่งสกลนคร
เอาขนส่งนครนครบอกว่ามีทะเบียนบคห้าหก เป็นรถของคุณจอมขวัญ
แต่สีรถที่ได้จากเกิดเหตุเนี่ยเป็นสีเขียวไม่ตรงกับสีรถของดิฉัน
แล้วก็มีการนำป้ายทะเบียนรถส่งกรพิสูจน์หลักฐาน ตรวจสอบแล้วไม่มีรอยบุบรอยชน
จึงขอเบิกพยานไปให้ปากคำคือสามีและลูก
พอเอาสามีและลูกไปให้ปากคำ ศาลก็บอกว่าฟังไม่ขึ้นเพราะเป็นบุคคลในครอบครัว
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุมีพยานเห็นรถกระบะชนคนขี่จักรยานจนร่องลอย
เห็นเจ้าหน้าที่เปลี่ยนแปลงสำนวนขับจากผู้ชายเป็นผู้หญิง
นี่ดู ก็ท้วงติงไปแต่เจ้าหน้าที่ไม่ตอบไม่ว่าอะไรทั้งนั้น
ขณะนี้ใจก็คิดยังไงก็ไม่ผิดเพราะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
และสุดท้ายก็ติดคุก แล้วเธอก็บอก อย่างที่คุณดาวบอกเมื่อกี้ว่าระหว่างที่ติดคุก
เพื่อนหลายคนก็ปรึกษาว่าเอ๊ะบริสุทธิ์ก็ไปสอบถามสำนักงานขนส่ง
ว่ารถทะเบียนบคห้าหกเนี่ย มีคันเดียวเหรอทั้งประเทศเนี่ย
ได้รับคำตอบว่าก็มีทั่วประเทศละจังหวัดละหนึ่งคัน
อยู่ที่ว่าบคห้าหกเนี่ย จะจดทะเบียนจังหวัดไหน
ก็ทราบว่ามีรถทะเบียนบคห้าหกสีเขียวอยู่หนึ่งคัน
เป็นทะเบียนจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็ได้รู้ต่อมาว่า
ผู้ชายคนหนึ่งครอบครองรถ จึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
นี่เขาไปช่วยกันเองนะ ไปตรวจสอบแล้วเจอรถคันดังกล่าว
ก็เลยออกอุบายว่าขอซื้อรถเก่า และถามว่าเคยมีประวัติเฉียวชนไหม
ก็ได้รับคำตอบว่าเคยชน แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว
รถนั้นอยู่ไปซ่อนไว้ที่ป่าอ้อย แล้วเจ้าของรถคนดังกล่าว
เขายอมรับว่าเมื่อปีสี่แปดเนี่ยเคยขับรถ ชนคนชะลาเสียชีวิต
แล้วก็ไม่นึกด้วยว่าจะเป็นครูที่จังหวัดสกลนครต้องมารับโทษแทน
นี่ไงครับ ติดคุกอยู่หนึ่งปีกว่า
เป็นเพราะกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นพนักงานสอบสวน
พยานเนี่ยบอกว่าผู้ชายขับเอามาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงเฉยอย่างนั้นน่ะ
เขาเอาลูกเอาเมียไปให้ไปเป็นพยานก็ไม่เชื่อ
เอาลูกเอาผัวไปเพราะถือว่าลูกผัวเนี่ยเป็นคนในครอบครัวต้องช่วยกันอยู่แล้ว
สุดท้ายพอทำสำนวนมัดไปอย่างนี้ศาลชั้นต้นก็ลง
สารอุทธรยกสารดีกาลง
ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่า
แบบนี้มันผิดพลาดกันได้
แต่ว่าในการผิดพลาดเนี่ยมันต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นกว่านี้สิครับ
นี่อะไรล่ะไปเปลี่ยนคนขับรถ
จากผู้ชายมาเป็นผู้หญิง
เขาทักท้วงไปก็ไม่ฟังอะไรก็ไม่ฟัง
คดีคดีแอน ดันแคน
ก็แบบนี้นั่นติดคุกอยู่นานนะครับ
อยู่ตำรวจไปจับผู้ต้องหาคนหนึ่ง
แล้วรับปากแล้วก็บอกกับตำรวจสารภาพว่าเป็นคนไปฆ่าลายนั้น
สุดท้ายคนที่ไปติดคุกอยู่ตั้งสิบกว่าปี

ที่ยกมาเป็นข่าวเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้หรอก
เพียงแต่ว่าคนต่างจังหวัดเขาไม่มีปากไม่มีเสียง

รู้กันในญาติพี่น้องไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครที่ไหน
แล้วก็แล้วกันไปชีวิตคนต่างจังหวัด ไม่รู้จะทำยังไง
แต่นี่เขาเป็นครูเพื่อนฝูงเขาไม่ยอมไง
แล้วเขาถึงมาร้องเรียนไง แล้วก็เกิดกรณีอย่างนี้
ผมถึงบอกว่ายังมีอีกแม้กระทั่งคนที่อยู่ในคุกตอนนี้
เชื่อว่ายังมีอีกเยอะที่เขาไม่ทำผิดและถูกยัดข้อหา
ในทางกลับกันเราก็เชื่อว่าคนที่อยู่นอกคุกตอนนี้ ที่ยังลอยนวลอยู่เนี่ย
มีเยอะที่ทำผิดแต่ลอยนวลอยู่ข้างนอก และสังคมมันจะอยู่กันได้ยังไงล่ะครับ
ผมถึงบอกว่านี่ไงเขาถึงเรียกร้องให้ ปฏิรูปตำรวจ
เพราะตำรวจเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะพนักงานสอบสวน
ถ้าตั้งต้นต้นทางน้ำหยดแรกหยดลงไปผิดมันก็ผิดหมด
เขาถึงเรียกร้องว่าปฏิรูปตำรวจเสียทีเถอะ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
สังคมอยู่กันไม่ได้ ไม่เจอกับใครก็ไม่รู้หรอกครับ ลองเจอกับคนในครอบครัวเรา
ญาติพี่น้องเราสิ รู้ว่าไม่ได้ทำผิดเนี่ยแล้วไปติดคุกเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไง
ฉะนั้นที่บอกว่าจะต้องปฏิรูปพนักงานสอบสวน ท่านพลเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญบอกว่าต่อไปนี้
จะต้องมีชุดพนักงานสอบสวนแทนที่จะทำสำนวนคนเดียวต้องมีชุดห้าคนมีหัวหน้า
มีรองลงมามีสำนักงานพิสูจน์หลักฐานมีอะไรต่ออะไรอยู่ในชุด สี่ห้า คน จะได้มีความรอบคอบระมัดระวังมากขึ้น
ทำได้ซะที่ไหนล่ะครับ ทำได้เป็นท้องที่บางโรงพักที่เป็นตัวอย่างนอกนั้นพนักงานสอบสวนก็ไม่พอ
มีคนเดียวนี่ก็จะแย่อยู่แล้ว เอาละนำมาขีดเส้นใต้วันนี้เพื่อจะย้ำอีกทีหนึ่งว่า สังคมอยู่กันไม่ได้หรอก
ถ้ายังปล่อยให้ ตำรวจทำคดีกันแบบนี้ แล้วเรื่องนี้จะเยียวยากันยังไงกระทรวงยุติธรรมก็มีเรื่องที่มีกฎหมายจะต้องเยียวยาว่าคนที่ติดคุกฟรีได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่ติดจริงได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็มีหลักเกณฑ์อยู่ก็ดีนะครับ แต่ว่าได้เงินแค่ไหนก็ไม่คุ้มที่จะไปติดติดคุกฟรี ปีกว่าๆชอกช้ำทรมานเสียอนาคต นี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ
พอดูจากเรื่องของกระบวนการสอบสวน แล้วเห็นความไม่ยุติธรรมแบบนี้ อาจจะต้องเป็นฝั่งประชาชนเองหรือเปล่าคะที่จะต้องศึกษาว่าถ้าสงสัยว่าตัวเองจะเป็นแพะจะต้องทำแบบไหน
ต้องทำแบบไหนล่ะครับคุณไปสู้ยังไงไหวล่ะ คุณคุณจะไปเอาหลักฐานพยานยังไงตำรวจก็ไม่ฟัง อืมนั่นน่ะสิคะ
สำนวนเขาก็ไม่เปิดให้ดู ไม่ฟัง แล้วแล้วศาลท่าน เวลาพิจารณาท่านก็ดูจากสำนวน ค่ะ
ถ้าสำนวนมัดไปแน่นอย่างนี้แล้วเนี่ย กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นทำไปอย่างนี้แล้วไปท้ายๆก็ลำบาก ลำบาก อืม
ผมว่ามีอีกหลายคนที่เป็นแพ้อยู่ในเรือนจำแล้วก็ไม่สามารถสู้คดีได้ มีมีเพียงแต่เขาไม่มีปากไม่มีเสียง
ไม่มีปากไม่มีเสียง นี่แหละ ต้องช่วยกันครับ นี่แหละ ปฏิรูป ค่ะขอบคุณค่ะ